นี่แหละฮะตอนนี้นะครับสภาพเป็นแบบนี้เลย
แล้วก็มันแปรปรวนด้วยครับ

ตอนนี้บ้านเรือนประชาชนในหลายพื้นที่

ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิสุนโลก
นี่แหละฮะโอ้โหต้นมะพร้าวยังปลิวขนาดนั้นเลย

แล้วก็มีลูกเห็บตกใส่บ้านเรือนประชาชนด้วย

นายพจนาฏมณีนัฐกุลนะครับ
ท่านเป็นกำนันตะบนหนองกระเท้านี่แหละ

คือพายุสงบท่านทำหน้าที่เลยออกไปสำรวจเลยนะครับ
พบว่าบ้านเรือนของประชาชนถูกลมพายุพัด
หลังคาเสียหายยี่สิบหลังนะครับ

ยังถูกลมพายุพัดหลังคากุฏิปลิวหายไปด้วย
พระวสันโชธธรรมโมนะครับ

ท่านต้องหนีเอาชีวิตรอด

คุณผู้ชมคิดว่าลมมันแรงแค่ไหนนะฮะ
จะพังถล่มลงมาตอนนั้นครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีหลังคาสารากาประเรียน

นี่ที่พิษโลกที่เพชรบูรณ์เป็นยังไงก๊อฟหนักแบบนี้ไหม
ก็หนักพอกันแหละครับนะฮะที่เพชรบูรณ์นะฮะบริเวณหน้าหอประชุมของอำเภอหล่มศักดิ์นะ
มีพายุฤดูร้อนดูสิฮะโอ้โหเต็นต์เอาไม่อยู่แล้ว
ลมพัดแบบนี้จริงเต็นต์นี้เขาตั้งเอาไว้เพื่อให้ญาตินั่งเฝ้ารอ
เพราะว่ามีการเกณฑ์ทหารด้านในหอประชุมก็ลูกหลานเกณฑ์ทหาร
ญาติพี่น้องพ่อแม่ก็อยู่ข้างนอกจังหวะนั้นกำลังจับใบแดงใบดำใบแดงกันอยู่
พายุพัดมาสิครับครับเต็นต์เต็นต์ปิวคนก็อยู่ไม่ได้ก็วิ่งหนีกันไป
และที่สำคัญมีคนเจ็บเพราะว่าถูกโครงเหล็กของเต็นต์ทับไปสามคน โอ้โห
อาสาสมัครกู้ภัยต้องรีบนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าการเกณฑ์ทหารข้างในเขาก็หยุดชะงักไปแป๊บนึง
เพราะว่าลมพายุมาเห็นไหมว่าต้องอุ้มแบบนี้

ด้านนางศรีลานป้องนนอายุห้าสิบปีครับหนึ่งในคนเจ็บ
เขาบอกว่าเขาโดนทับที่ขาเล่าให้ฟังตอนนั้นนั่งอยู่
ลุ้นการจับใบแดงอยู่ใบดำด้วยนะฮะ
อยู่ฟ้าครึ้มเลยเมฆดำมาเลย
ลมมาอย่างแรงครับเต็นต์เนี่ยหักลงมาทับ
คนในเต็นต์เยอะแยะมากมายก็ร้องด้วยความตกใจจากนั้นนะ
ฝนก็ตกตามมายังเคราะห์ดีมีคนบาดเจ็บเล็กน้อย
ไม่ได้มีบาดเจ็บถึงขั้นกับสาหัสหรือว่าเสียชีวิตนะ

ทีนี้เวลาฝนตกใหม่เนี่ยนะคะถนนลื่นจริง

นี่แหละ
ข้ามไปไหมโอ้ยยังดีไปคาอยู่

นะคะเป็นรถเข็นขายกาแฟค่ะรถซาเล้งขายกาแฟ อันนี้เป็นคลิปนะคะ อุบัติเหตุใน TikTok นะคะแอป
คือรถกระบะคันนี้นะคะเขาวิ่งมาแล้วเขาก็ลื่นถลาย
ไปชนรถซาเล้งที่ขายกาแฟจอดอยู่ข้างทางนี่จังหวะชนตู้มเข้าไปเลยนะคะ
แล้วรถกระบะคันนี้เห็นภาพที่เห็นเลยนะคะเสียหลักวิ่งขึ้นไปหยุดได้บนเกาะกลางถนนนะคะ
นี้มีชนซ้ำนะ ใช่ถ้าเกาะกลางไม่มีนี่แบบมามีหวังนะคะข้ามไปอีกฝั่ง
คลิปนี้นะคะให้ข้อมูลว่าเหตุเกิดเนี่ยแถวแถวห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อย่างที่บอกไปพอฝนตกปั๊บถนนลื่นค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เคราะห์ดีจริงแม่ค้าขายกาแฟไม่ได้อยู่บนรถซาเล้งนะคะ
ไม่ได้อยู่นี่ เขาข้ามถนนเอากาแฟไปส่งลูกค้า ไปไหนอะ
โอ้โหทำบุญใหญ่เลยนะ ค่ะโชคดีมากแม่ค้าบอกใจแป้วเลยอะ
รอดมาได้อย่างหุดหวิดนะคะ อืมคือต้องเตือนเลยนะครับ
ฝนตกใหม่แบบนี้เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าอาการของรถเหินน้ำ
คือน้ำมันจะเคลือบถนนนะนะแล้วฝุ่นที่อยู่บนพื้นถนนเนี่ย
คราวนี้มันก็เป็นขี้ดินขี้เลนแล้วครับมันจะลื่นนะครับ
ฉะนั้นฝนตกใหม่ก็ขับช้า
มันคุมไม่ได้เลยนะมันคุมพวงมาลัยไม่หยุดแล้วมันเบรกไม่ได้ด้วย
เคยไหมเคยไหมผมก็เคยอยู่ในวินาทีแบบนั้นเหมือนกัน เคยเคยครับ